มาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมยุติธรรมจังหวัดพังงานะคะ
วันนี้ตำรวจภูทรเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้นำตัว
หัวหน้าทีมที่ก่อเหตุฆาตกรรมยุติธรรมจังหวัดพังงา
ไปฝากค้างที่ศาลปากพนังค่ะ
ตำรวจตั้งข้อหาหนักห้าข้อหา

และแต่ละข้อหานั้นโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ตำรวจภูทรเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เบิกตัวนายอดีศักดิ์ทองสมจาหรือหมูอายุสี่สิบปี
ผู้ต้องหานำทีมฆ่านายชวีอินทระอายุห้าสิบเจ็ดปี
ยุติธรรมจังหวัดพังงาโดยร่วมกันกับพวกอีกสี่คน
ที่ถูกตำรวจจับกุมได้ไปก่อนหน้านี้
โดยนำตัวออกจากห้องขังสถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปากพนังเป็นเวลาสิบสองวัน
ทางตำรวจภูทรเชียนใหญ่คัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญและคนร้ายก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
พลตำรวจรีวัญชัยเอกพรพิษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
คดีนี้แม้ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธ
แต่ทางตำรวจมีพยานหลักฐานมัดตัวแน่นหนา
และเจ้าหน้าที่จะทำคดีอย่างโปร่งใสขอให้ประชาชนมั่นใจ
และตำรวจจะคัดค้านไม่ให้ประกันตัวนายอดีศักดิ์หรือหมูอย่างเด็ดขาดค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาหนักผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะคะ
ก็คือร่วมกันกักค้างหน่วงเหนียว
และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพโดยปกปิดสาเหตุการตาย
ข้อหาทั้งหมดมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตค่ะ
ส่วนที่วัดท่าโพวรวิหารถนนท่าโพตำบลท่าวัง
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ญาติและครอบครัว
รวมทั้งเพื่อนข้าราชการก็ทยอยไป
ร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพของนายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงา
และผู้มนุยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงา
และมีกำหนดชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ